บางจังหวัดนี่อย่างภาพที่เห็นไปก็ยังคงมีน้ำท่วมกันอยู่บ้าง
แต่ว่าบางพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายลงแล้วเนี่ยก็เริ่มมีการ
ยกเลิกประกาศห้ามเรือเล็กออกจากฝั่ง
ก็เลยทำให้การท่องเที่ยวผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ
นักท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เองเขาก็ทยอยไปลงเรือค่ะ
เพื่อที่จะข้ามไปเที่ยวยังท้องทะเลที่มีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้
อย่างจังหวัดกระบี่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ครึ่งหมื่นเลยอะค่ะไปรอเพื่อที่จะขึ้นเรือข้ามฝั่งไปท่องเที่ยว
ต่อใช่ไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ว่าจะคึกคักกันขนาดไหนค่ะอันนี้แหละคุณผู้ชมดูสิ
หลังจากพายุปลาบึกเคลื่อนตัวออกไปยังทะเลอันดามัน
ก็ส่งผลให้คลื่นลมในพื้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ย
กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะทะเลก็เรียบไหลคลื่น
ท้องฟ้าสดใสกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะนักท่องเที่ยวที่หลบพายุ
เข้ามาพักผ่อนในตัวเมืองกระบี่เขาก็ทยอยเดินทางออกไปท่องเที่ยวทะเลกันอีกครั้ง
โดยเฉพาะบริเวณเกาะพีพีซึ่งก่อนพายุจะขึ้นฝั่งเนี่ย
บรรดานักท่องเที่ยวกว่า สามพัน คนก็ต้องอพยพขึ้นมาบนฝั่งเพื่อความปลอดภัย
ทำให้เช้านี้นักท่องเที่ยวมากกว่า ห้าพัน คนทยอยเดินทางไปยังเกาะพีพี
จนบริษัทเรือเฟอรี่เขาก็ต้องเพิ่มเรือเที่ยวพิเศษเชื่อว่าจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอีก
กว่าที่จะมีการเพิ่มขึ้นกว่าที่ช่วงที่เขาอพยพคนออกจากเกาะก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เขาด้วยเหมือนกัน
ส่วนที่หาดนพรัชธาราในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับจุดขึ้นเรือท่องเที่ยวกลางทะเลนะคะ
ซึ่งสภาพอากาศวันนี้ปลอดโปร่งมากท้องฟ้านี่สดใสเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพัน คนก็มารอขึ้นเรือกันเต็มหน้าหาดเลย
บรรดาผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวก็นำเรือหัวโทงเรือสปีดโบสต์
ออกมารอรับนักท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ตรวจสอบต่อเนื่องไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ
ผู้ประกอบการโรงแรมริมชายหาดเกาะสมุยเขาเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์เก็บขยะที่ถูกคลื่นซัดมาเกยอยู่แนวชายหาด
แล้วก็จุดท่องเที่ยวสำคัญเพื่อให้เกิดความสวยงามค่ะ
นอกจากนี้ก็มีการปรับปรุงชายหาดที่ถูกน้ำเนี่ยซัดจนเป็นหลุมเป็นบ่อ
คือทำให้กลับมาสวยงามดังเดิมเพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไปยังเกาะสมุยอีกครั้งนะคะ
สำหรับพื้นที่เกาะสมุยเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกมากนัก
จะมีก็แต่เพียงต้นไม้ล้มบ้านเรือนที่กระเบื้องหลังคาเนี่ย
ถูกปลิวไปบ้างเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ว่าในทะเลอาจจะมีคลื่นลมบ้างฝนตกประปรายกันบ้าง
แล้วก็มาปิดท้ายกันที่จังหวัดพังงาหลังมีประกาศยกเลิกห้ามเรือทุกชนิดออกจากฝั่ง
ก็ทำให้เช้านี้นักท่องเที่ยวเขาก็เริ่มเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา
ผู้ประกอบการก็นำนักท่องเที่ยวไปเข้าชมอ่าวพังงาไปชมเขาพิงกัน
ไปดูเขาตาปูแล้วก็ถ้ำลอดได้ตามปกติแล้วนะคะ
ส่วนหมู่เกาะซีมิลันยังคงปิดให้บริการตามประกาศของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันอยู่
และจะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้ค่ะ